อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
สวัสดีคุณผู้ชมฮะพบกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ
คุณผู้ชมมาเจอกันสี่โมงครึ่งเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
วันนี้คุณผู้ชมรายการของเราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
เราต้องสู้ชีวิตในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า
แม้ว่าจะมีการผ่อนคลายหรือว่าคลายล็อกกันบ้างแล้วใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ
แต่เรื่องของการสู้ชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของรายการเรามีอะไรบ้างครับ
ไปดูชีวิตของหลายคนที่สู้ชีวิตกันนะครับ
หลังจากมาตรการคลายล็อกกับหลากหลายอาชีพ
ดาราและคนทั่วไปที่ก่อนหน้านั้นต้องผันตัวเองผันอาชีพ
แฮชแท็กชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเจอกับคนสู้ชีวิตทั่วไทย
ในรายการของเราเล่าสู่กันฟังครับ
วันนี้รายการของเราก็ว่ากันด้วยเรื่องของมาตรการคลายล็อกดาวน์นะครับ
หลังจากที่มีการคลายล็อกไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดนะฮะโอ้โห
คนที่ทำอาชีพทำธุรกิจต่างที่ได้รับการปลดล็อกคลายล็อกแบบนี้
ก็รู้สึกดีใจขึ้นนะครับเพราะว่าจะได้เดินหน้าในธุรกิจของตัวเอง
แต่ว่าธุรกิจหนึ่งที่หลายคนมองว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง
นั่นก็คือธุรกิจร้านอาหารนั่นเอง
และวันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารของพี่เปิ้ลนาคอนฮะ
พี่เปิ้ลนาคอนก็เจอวิกฤตโควิดสิบเก้า กระหน่ำไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ
แต่คราวนี้ลุกขึ้นมาใหม่มาเปิดร้านอีกครั้งหลังจากที่มีการคลายล็อก

โอ้มาแล้วคนที่ผมนัดไว้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกว่าไม่ได้ออกมาสูดบรรยากาศแบบนี้นานเลยนะพี่เปิ้ลนะ

อยู่แต่บ้านกินอาหารในบ้าน

ที่นี่ครับร้านของพี่เปิ้ลนาคอน

คิดถึงที่ พี่ ครับ เออ ใช่ ฮะคิดถึงพระอาทิตย์ คิดถึงสายลม

คิดถึงทุกอย่าง เลย ใช่ คิดถึง ร้านอาหาร
แล้วก็บรรยากาศที่เราจะได้ไปนั่งผ่อนคลายในร้านอาหาร
แต่ด้วยความระมัดระวัง
และป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ฉีดวัคซีนครบกันพอดี

ให้คุณผู้ชมได้อิจฉาหน่อย

คือบรรยากาศของเราอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ

แล้วเราถือว่าเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชาบู

ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำ ครับ

แต่เป็นแบบพรีเมียมจริงร้านนี้

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า
ทำให้กระทบต่อผู้ประกอบการร้านอาหาร
แต่ทีนี้เมื่อมีการผ่อนคลายแล้ว

เรียกว่าดูแลกันแบบล้านเปอร์เซ็นต์

ล้านเปอร์เซ็นต์ดังนั้นไปในร้านกัน

โอ้โหเดินมาจากท่าเรือบรรยากาศดีดีพี่เปิ้ล

ผลกระทบยังไงบ้างร้านอาหารแบบนี้?

เพียงแต่ว่าพอมันมากระทบถึงเราแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดคอนเซ็ปต์

เท่าทุนก็บุญแล้ว

ทำยังไงให้ลูกน้องเราอยู่ได้ก่อน
อันดับ แรก เพราะเราห่วงมากที่สุดครับ อ่าฮะอ่าฮะ

เราไม่ต้องเจ็บตัวเพราะ ไม่มีการลงทุนครับ

แต่การที่พอเราสบาย

พนักงานของเราทีมงานของเราจะไปอยู่ไหน

ยังไงฮะเราไม่เอาเข้ามาพี่เปิ้

เอาไปแบ่งปันกันให้หมด

คือดูแลเขาให้ได้ ดูแลเขาให้ได้

เดี๋ยวพี่ควักเงินให้อีกเพิ่ม
ยังไงทุกคนต้องอยู่ให้ได้ อ่าฮะ

เราก็ดีใจนะ ที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยทั้งสองสาขาเลย ครับ
หรือว่าที่คุณทองบายนาคอนที่รัชดาซอยสี่
ลูกค้าเก่ากลับมาเพราะว่าเขา เขาคงคิดถึงบรรยากาศ ด้วยอะฮะ ครับ
เราก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ทุกคนกลับมาประมาทนะฮะครับ
อ่าฮะ เพราะว่ามาตรการต่างๆของเราเนี่ยเราดูแลแบบ เข้มข้นมาก ครับ อ่าฮะ
แต่ขอให้ทุกคนจงระวังไว้ ว่าตอนเนี้ย อือฮึ
โควิดมันอยู่ในทุกโต๊ะ ครับอ่าฮะ

จานช้อนซ่อมเนี่ยโอ้โห
เรา อบความร้อนเราซีลเรา ฆ่า เชื้อ ครับ เราซีลหมด เลย
ทุกอย่างแบบฆ่าเชื้อหมด

อันนี้อันนี้คือเขาเขาคือน้องน้องเว้นระยะห่าง
น้องเว้นระยะ น้องหมีคอยกัน
คือก็จะเอามากันไว้ให้อยู่เว้นระยะห่าง

ถ้าโต๊ะสี่เราให้นั่งสอง อ๋อ

แปด เราให้นั่ง สี่ คน หก คนอะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยง
ในเรื่องของการที่เชื้อเนี่ยจะวนอะไรมัน ไม่มีครับอ่าฮะ

อยากจะบอกให้เขาแบบสู้ต่ออดทนปรับเปลี่ยน
พี่เปิ้ลคงบอกกับทุกคนไม่ได้
เพราะทุกคนก็คงมีไอเดียและความคิดของตัวเอง
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เปิ้ลน่ะบอกกับทีมงานทุกคนเสมอว่า
เราต้องเราต้องรักตัวเราเองและรัก ลูกค้าให้มากที่สุดครับ
สิ่งแรกที่ต้องคิดคือไม่ได้ว่าไม่ได้ดูถูกนะฮะ
ให้คิดซะว่า ลูกค้าทุกคนเนี่ยมีเชื้อโควิดอยู่ในตัวนะ
ไม่ได้ไปว่าเขานะ แอลกอฮอล์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ครับ
ใช้ ครับ ล้างมือ ล้างอยู่ตลอดเวลา
หยิบแก้วเสร็จเดินเข้าไปล้าง
ทุกอย่างล้างแก้วต้องคิดอยู่ตลอดเวลา

ซึ่งเราต้องให้ให้ตรงเนี้ย ให้ให้ไอเดียตรงนี้เขา ครับ
แล้วเขาจะระวังด้วยตัวของเขา เอง ทุกคนเป็นห่วงครับ อะฮะ
เปิ้ลอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุน

มันจะแบบโอ้โหจะหนักจะเบาจะอะไรต่างนานา
อยากจะบอกผู้ประกอบการคนที่ทำธุรกิจยังไงอีกฮะ
เราจะต้องรู้จักบริหารตรงนี้ให้ดี
วิกฤตเนี่ยเราต้องคิดเลยว่ามันคือโอกาส
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังมาบอกให้เราว่า

ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเพิ่ม
ทำยังไงให้แตกต่างกับคนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหาร
วิธีการโปรโมท การบริการการอะไรทั้งหลายแหล่ทั้งหมด ครับ

คิดอยู่ตลอดเวลาอย่าทำให้เหมือนเดิม

โทรศัพท์มือถือใช้ไม่เป็นต้องศึกษา ครับ
สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยให้ให้วิกฤต
มันกลับมาเป็นโอกาสของเราได้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่ง
ที่ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะฮะ
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมที่จะจมลงไปในน้ำ

ถ้าทุกอย่างเรียบเชื่อว่าทุกคนจะกลับมายิ้มได้
ครับเอาละขอบคุณพี่เปิ้ลมากครับ
ขอบคุณครับพี่เบิ้ขอบคุณครับ

เราได้มาพูดคุยถึงร้านอาหารของพี่เปิ้ลนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการประกอบธุรกิจต่าง

แล้วก็ประสบการณ์จากวิกฤตที่ผ่านมา

แล้วก็ปรับตัวนะครับในอนาคต
ต้องรอดแหละทุกคนต้องรอด
เคยคิดไหมฮะว่าเราเนี่ยต้องมาแบบ
สถานการณ์ตอนนี้มันทำให้หลาย ๆ อย่างมันมันหยุด stop ไป

โอ้โหเมื่อช่วงที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปเจอพี่เปิ้ลนาคอน
คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเจอดารานุ่มสุดหล่ออีกคน
ซึ่งเป็นคนที่บอกว่าต้องผันตัวเองในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่เป็นนักแสดงหรือว่ามีรายการต่างแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไป
ด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างฮะ สบายดี

ช่วงนี้อาจจะเห็นไลฟ์หนักหน่อยนะ
ใช่ครับผมก็ช่วงนี้ไปไปทางต้นไม้ซะเยอะครับ
เพราะว่าก็ก็อย่างอย่างที่ทราบครับสถานการณ์ตอนนี้มันทำให้หลาย ๆ อย่าง
มันมันหยุด stop ไปหลาย ๆ เรื่องเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มากที่สุดนะครับผม
ครับนี่อย่างที่เห็นข้างหลังของน้องเขตนะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้นไม้เพียบเลยต้องถามก่อนถึงเรื่องของโควิดที่ส่งผลกระทบต่อเรา
มันส่งยังไงบ้างแล้วทำให้เราหันมาหาเรื่องของต้นไม้ยังไงฮะ
ต้องบอกว่าเราเราปลูกต้นไม้มามามามาตลอดอยู่แล้วครับ แต่ก็ไม่ได้เคยคิดที่จะขายอะไรเงี้ยครับผมจน
จนโควิดปีที่แล้วนะฮะก็ก็ผ่านการกักตัวหลายๆรอบมาเลยครับผมก็
มีซื้อไม้เข้ามาเล็กๆน้อยๆจนปีนี้ครับมันมันมันเริ่มเอ่อมันเริ่มสูงขึ้นมันเริ่มแบบหลายๆอย่าง ครับ
มันหยุดแบบโดยอัตโนมัติเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยมาเริ่มขายเริ่มขายบ้างเล็กๆน้อย
คราวนี้มันจากหลักสิบหลักร้อยหลักพันจนแบบขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ย
เคยคิดไหมฮะว่าเราเนี่ยต้องมาแบบโอ้โหขายต้นไม้อยู่หน้าเฟซแบบนี้
ไม่เคยคิดเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมาเวนี้เลยครับผมมาแบบมาแบบงงๆเลยครับผมครับ
แล้วก็คือด้วยความที่เราเรารักธรรมชาติรักรักรักต้นไม้อะไรอยู่แล้วครับผม
มันก็เลยมันก็เลยง่ายครับมันก็เลย ง่ายสำหรับผมนะครับแต่แต่ก็มีมีมือใหม่หลายๆคนมีพี่ๆในวงการต้นไม้แนะนำมาเยอะแยะมากมายก็ก็ดีครับผมดี ครับ
นี่ไปเดินเลือกเองเลยใช่ไหมด้วยความเป็นรักต้นไม้อยู่แล้วนะพี่เห็นใน ไอจีในอะไรต่างๆเลยน้องเขตเนี่ยไปลุยสวนลุยอะไรเองเลย ใช่ครับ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
แล้วเราจะมีวิธีการในการที่เราจะแบบเอ๊ะเอาใจลูกค้ายังไง
ถึงว่าลูกค้าจะถูกใจต้นไม้ที่เราเลือกมาไหม
หรือมีวิธีการหรือเคล็ดลับอะไรบ้างแนะนำคนอื่นบ้างน้องเขต
ก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเขตพยายามคัดต้นไม้ที่สวย สวยๆมานะครับครับ
แล้วก็ ก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามตามความพึงพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย

ต้นไม้แต่ละต้นมันก็จะมีความสวยแตกต่างกันไป มันเป็นความพิเศษของเขา
ไม่ว่าจะเป็นด่างมากด่างน้อยเขียวมากเขียวน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับ
แต่บอกว่าราคามันจะตกไหมราคามันจะขึ้น ไหมผมเลยเออครับ
ผมเลยบอกผมผมต้องตอบทุกคนเสมอว่าให้เลือกต้นไม้ที่คุณชอบครับ
ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเป็นอะไรมาอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่คุณชอบครับ
อันนี้สำคัญมากเนอะไม่ใช่ว่าเราตามกระแสเขาอย่างเดียวหรือว่าเทรนด์ตอนนี้มันมา
แล้วก็หลังๆมาก็พอเราได้ขายต้นไม้ต้องบอกต้องบอกอย่างที่อย่างที่เคยบอกพี่ไปว่า
ก็ได้นำพวกต้นไม้นะครับผมส่วนหนึ่งของส่วนตัว แล้วก็มีพี่ๆส่งส่งเอ่อพวกแบรนด์ที่ทำจากต้นไม้ครับ
เป็นสยามตานีเป็นกระเป๋าที่ทำจากกล้วยอะไรเงี้ย
ครับผมกระเป๋าใบนี้ทำจากกล้วยนะฮะนี่งานดีมากนะครับแบบนี้
ส่งมาให้ผมแล้วก็ประมูลไปนะครับทุกอย่างจบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
โห สุด ยอด ครับนะฮะ ครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณทุก คนนะแล้วเดี๋
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับผมเราก็พยายามจะทำให้ได้ทุกเดือนครับ
ก็จะเอาต้นไม้มาครับแล้วก็จะประมูลครับแล้วก็จะนำเงินส่วนนั้นครับ
ไปเป็นซื้อข้าวกล่องครับแล้วก็นำจะจะนำไปมอบให้ตามชุมชนครับ
โอ้โหสุดยอดฮะเพราะเป็นยุคที่ต้องมีการแบ่ง ปันเนาะครับผมได้ครับ

แท็กชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับผม อืม
ก็ตามตามคำที่พูดเลยครับชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
คือ ผมเป็นเด็กบ้านนอกหนึ่งคนนะครับที่ที่เข้ามาทำงานอะไรเงี้ยถู
ถูกคุณพ่อคุณแม่สอนมาด้วยด้วยด้วยด้วยด้วยแบบว่าด้วยความอดทน
เพราะว่าเราเกิดเราผมเป็นหนึ่งคนที่ที่เริ่มจากศูนย์นะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ
บอกพี่ก่อนว่าผมผมเป็นเด็กยากจนหนึ่งคนที่วันนี้มาไกลเกินกว่าที่ที่ตัวเองตั้งใจไว้มากๆแล้วครับ
มันเลยแฮชแท็กนี้มันเลยมันเลยมันเลยถูกถูกใจผมมากครับเพราะว่าผมลำบากมามากๆแล้วครับ
ลำบากมามากๆแล้วแล้วแล้วเชื่อว่าความพยายามของเราต่อให้พยายามแค่ไหนมันมันจะสำเร็จแน่นอน
เชื่อ เถอะครับ ไม่มีไม่มีคนลำบากกว่าเราเยอะแยะครับครับ เออ
โอ้โหนี่พี่บุ๊คขนลุกเลย
ท้ายสุดนี้น้องเขต บอกอะไรให้กับคนที่แบบว่า เอ๊ะ ยังคิดไม่ออกหรือว่าตอนนี้มันหมดกำลังใจเหลือเกิน ก็
คุณฮะน้องทาราเขตครับที่มาให้กำลังใจทุกคนนะโอ้โห

นั้นเราไปดูคนสู้ชีวิตแล้วก็สร้างอาชีพในรูปแบบใหม่กัน
บ้านนะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์กันก่อนนะครับ
จากเดิมที่เป็นร้านให้เช่าชุดงานแต่ง
พอเจอผลพวงจากพิษโควิด สิบเก้า

ทีนี้ฮะเริ่มต้นจากความชอบของเจ้าของร้าน
นั่นก็คือชอบทานขนมไทยด้วย
ก็คือขนมโคครับขนมตาล
ก็เลยเอาขนมไทยมาเป็นไอเดียมาเป็นจุดขายใหม่นะครับ
ทำขนมไทยแล้วทั้งขายหน้าร้าน
จากร้านที่เคยมีทั้งชุดไทยชุดราตรีอะไรต่างนานา

มาใส่ทั้งเต้นทั้งรำไทย
เรียกลูกค้าในหน้าเฟสนะฮะ

คนเห็นก็สนใจแล้วโอ้โหดูแปลกตา
และที่สำคัญขนมก็ต้องอร่อยด้วยนะฮะ
สุรินทร์แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่สระบุรี
พ่อค้าสละลอยแก้วคนนี้เขาก็สร้างจุดเด่นให้กับตัวเองเหมือนกัน
ลุกขึ้นมาแต่งตัวเลยฮะแต่งองค์ทรงเครื่องซะหล่อเลย
ออกไปขายสละลอยแก้วนะครับ
พ่อค้าคนนี้ที่เราเห็นสะดุดตานะฮะก็คือนายอนันต์มานศักดิ์นะครับ
ก็จริงแล้วเขาเป็นพ่อค้าขายสละลอยแก้ว
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขาย
แต่ที่บอกว่าแปลกตาก็คือนี่ฮะ
ของเขาการแต่งตัวของเขาใส่ซะเท่ซะหล่อเลย
ทักซิโดสีแดงขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ติดป้ายตกแต่งสวยงามเขียนคำว่าสละลอยแก้วตราเมืองพลอยมาแล้วนะฮะ
สละลอยแก้วที่ขายเป็นสละลอยแก้วคุณภาพครับ
ยอดขายเนี่ยเชื่อไหมฮะได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
นี่ถือว่ามีกำไรมากขึ้นจากการที่สร้างตัวเองเป็นจุดเด่น
แล้วก็ทำให้ลูกค้านั้นรู้สึกสะดุดตาด้วยนะครับ
จากสระบุรีผมพาคุณผู้ชมไปที่สงขลากันบ้าง
สงขลานะฮะหลังจากที่มีการคลายล็อกในเรื่องของการประกอบกิจการต่าง
แล้วก็มีเรื่องของร้านตัดผมด้วย
นี่ฮะหนุ่มช่างตัดผมคนนี้เขาคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า
สร้างความปลอดภัยให้กับลูกค้า
นี่อย่างที่เห็นแล้วฮะก็เปลี่ยนแนวคิดจากการที่ต้องตัดผมภายในร้านนะฮะ
ตัดผมในห้องแอร์ก็ไปสูดอากาศสบายตรงชายทุ่งนี้เลยนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหในช่วงนี้เพิ่งจะได้เปิดร้านเอง
หลังจากที่ต้องหยุดตัดผมไปเป็นเดือนแล้วครับ
แต่ทีนี้เอ๊ะมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ย
รู้สึกปลอดภัยในการเข้ามาตัดผมด้วย
อยู่ใต้ต้นไม้ชายทุ่งก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ก็ลูกค้าก็มองชายทุ่งไปนะครับ
แล้วก็ได้ตัดผมหล่อไปด้วยปลอดภัยกันทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งช่างด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพาไปต่อที่ร้านแห่งนี้

เปิดประตูเข้าไปในร้านคุณผู้ชมจะเห็นเยอะแยะไปหมดเลย

ที่ถูกนำมาตกแต่งร้านนะครับ
ตุ๊กตาผู้หญิงและอื่นอีกมากมายหลากหลายเลยนะฮะ
ถามว่าร้านแห่งนี้ขายอะไรไม่ได้ขายฟิกเกอร์นะ
แต่ว่าเป็นการขายเครื่องดื่มขนมปังเค้กของหวานต่าง
อยู่ตรงอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกของครอบครัวศรีโพทองเขานะครับ
แล้วก็ลูกค้าหลายคนก็ได้มาดูได้มาถ่ายรูปกัน
แล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกใหม่แบบนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการสร้างสีสันให้กับร้านนะครับ

เราพาคุณผู้ชมไปดูของหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง
ซึ่งเขาเปลี่ยนอาชีพของตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
แต่ก่อนเคยทำงานก็คือทำรถตู้นำเที่ยว
แต่ทีนี้ครับเราก็รู้กันอยู่นะ
เรื่องของการท่องเที่ยวในบ้านเราในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้
ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย
คุณอาอำพรเที่ยงมูลอายุห้าสิบสามปี

เพราะว่าคุณอาเคยปลูกกระบองเพชร

หันมาเริ่มปลูก สี่ถึงห้า ต้นก่อนในช่วงแรก
ก็เห็นแนวทางในการที่จะสร้างรายได้แล้วล่ะครับ

สามารถขยายพันธุ์กระบองเพชร
ได้เต็มไปหมดเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ

เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเล็กยี่สิบบาท
ไปจนถึงต้นใหญ่สวยงามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยห้าร้อยบาท
รายได้ต่อเดือนของคุณอามพรคือ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยล่ะครับ
ในช่วงที่ต้องสู้โควิดสิบเก้าแบบนี้นะครับ
ใครที่สนใจอยากจะไปดูสวนกระบองเพชรของคุณอาอำพรเนี่ย
ไปได้นะครับที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาฮะ
โอ้โหวันนี้เรารวมมิตรเรื่องของคนสู้ชีวิตในโควิด
เก้า มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วย
ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการเล่าสู่กันฟังแล้ว
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เรานัดกันหน้าจอสี่โมงครึ่ง